แต่ถ้าใครนะอยากจะกินผัดไทยแล้วก็ดิฉันก็จะแนะนำอีกร้านหนึ่ง
อยู่ที่จังหวัดระยองเมนูนี้สุดไปเลย
ผัดไทยร้อยล้าน

ค่ะร้อยล้านยังไงเดี๋ยวค่อยฟังรายละเอียดกัน

ร้านนี้คือร้านอาหารพงพันธ์ผัดไทยร้อยล้านนะคะ
พิกัดอยู่ที่เลขที่ แปดแปดแปดทับหนึ่งสี่แปด หมู่หนึ่งตำบลปลวกแดง

เมนูแนะนำของร้านนี้ก็ตามป้ายเลยค่ะ
ผัดไทยกุ้งสดเส้นจันทร์
เส้นจันทร์เนี่ยคลาสสิกสุดเลยเนี่ยนะ
เขาเอามาผัดกับกระทะมันหน้าไฟอย่างเงี้ย นะตอกไข่ลงไปนะ โอ้ผมชอบนะ
แต่ผมจะบอกให้คนที่จะผัดเส้นจันทร์ได้อร่อยเนี่ยต้องมีฝีมือ ไม่ง่ายไม่ง่าย อุ้ยมันต้องมี
บางทีมันเหนียวไปบางทีมันไม่สุกมันยากเหมือนกันนะ
เขาก็ทำด้วยความเชี่ยวชาญเนี่ยค่ะใส่ผักใส่ถั่วงอกใส่เต้าหู้ลงไปพร้อมกับกุ้งแห้ง
ปรุงรสตามสูตรของร้านไอ้น้ำน้ำผัดไทยนี่แหละอันนี้สำคัญเลยนะคะ
พอผัดเสร็จแล้วปุ๊บเอาไปเทใส่ไข่ที่ทอดเอาไว้แล้วพร้อมกับมีกุ้งอยู่ข้างล่าง
เนี่ยสุดท้ายก็ออกมาเป็นผัดไทยกุ้งสดห่อไข่อุ้ยน่าทานแบบนี้ โอ้ยาก
ใช่แล้วค่ะแล้วก็เนี่ยเวลาเสิร์ฟนะต้องผ่านิดหนึ่งแหวกแหวก
แหวกออกมาให้เห็น อ๋อนี่แล้วโอ้ให้เห็นตัวกุ้งด้วย ถูกต้องแล้ว
นี่แหละค่ะเป็นผัดไทยยอดฮิตยอดนิยมที่ทางร้านเนี่ยขายดิบขายดีนะคะ คุณพงพันธ์สิริพฤกษาเจ้าของร้านบอกว่าเปิดร้านมาห้าเดือนกว่าๆแล้ว
ผลตอบรับดีระดับหนึ่งเลย เพราะราคาที่ร้านเนี่ยนะขายไม่แพง อ่า อ๋อเหรอ
แบบธรรมดาเริ่มต้นสี่สิบบาทค่ะพิเศษสูงสุดเจ็ดสิบบาท นะคะแต่ว่ากุ้งก็ตัวโต นี่
แล้วก็ให้เต็มจานเลยแบบนี้ก็ถือว่าคุ้มจริงร้านเนี่ยเปิดทุกวันนะคะแปดโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่ม
ครับ ส่วนวันประกาศรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลของทุกเดือน จะขอปิดนิดนึง ยังไง
ไปลุ้นรางวัลกันหน่อยนะดังนั้นก็คือจำไว้ต้นเดือนกับกลางเดือน
ไม่เปิดนะคะ เข้าใจได้เข้าใจได้หลายร้านก็มียุทธวิธีแบบนี้
เออปิดก่อนปิดก่อนยังไงโทรไปหาเขาแล้วกัน
เป็นวันที่เขาจะจดจ่อสมาธิอยู่กับการลุ้นรางวัลเขากลัวจะทำออกมาไม่อร่อยไง
เดี๋ยวรสชาติมันจะผิดเพี้ยน ค่ะเพราะถ้าหากว่าถ้าเกิดดีถูก
ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าหากรางวัลไม่ได้ผิดหวังมาเนี่ยนะ
ผัดไทยอาจจะเป็น ผัดซีอิ๊วอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็ว่ากันไปแต่ว่าร้านเขาฝีมือดีเปิดมาไม่กี่เดือน
แต่ว่าลูกค้าเยอะเลยลองไปดูที่ระยองค่ะ